ความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มีการเปิดรับสมัครแล้วก็เดี๋ยวจะปิดกันเนี่ยในช่วงวันที่เก้า
ธันวาคมเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับเดี๋ยวจะรู้ตัวผู้สมัครนะครับ
ที่ประกาศไปก่อนหน้านี้และคนนี้ครับคุณพอลีนงามพริ้งนะครับ
เมื่อวานเนี่ยคุณปรินเดินทางไปสอบถามฝ่ายกฎหมายของสมาคม
หลังมีบางอย่างไม่ชัดเจนแล้วก็กลัวเรื่องของการผูกขาดในการบริหารสมาคม
ซึ่งคุณพอลีนเนี่ยยังไม่ยื่นสมัครนะครับ ส่วนเรื่องทีมงานมีการติดต่อไปที่คุณวิโรจน์
ลักษณะอดีศรสสพักก้าวไกลเอาไว้เพราะว่าอยากได้คนที่อยู่นอกวงการ
ซึ่งคุณวิโรธเนี่ยมีความรู้ด้านฟุตบอลในมุมแฟนบอล แล้วก็อีกคนก็คือคุณพิพัฒน์วราเมธพิพัฒน์นะครับ
เจ้าของฉายาพ่อใหญ่เมืองทองซึ่งเป็นคนที่เก่งเรื่องการตลาด
จะเข้ามาช่วยขยายการตลาดและสปอนเซอร์หาเงินเข้าสมาคมครับ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ ก็ชวนกันพูดคุยกัน คือพอลินอยากได้คนที่อยู่นอกวงการฟุตบอล อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ และเขาก็มีความรู้เรื่องฟุตบอลในมุมของแฟนฟุตบอล
ก็จะมีคุณพิพัฒน์วราเมธพิพัฒน์อันนี้คุยได้เลยก็ฉายาเขาพ่อใหญ่เมืองทองนะแต่สาเหตุที่ชวนเข้ามาเนี่ยเขาทำงานด้านการตลาดอย่างเข้มข้นตรงนี้จะมา ทำเพื่อขยายตลาดแล้วก็ สปอนเซอร์ชิพ แล้วก็การหาเงินเข้าสมาคม จากนั้นครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันนะครับก็ไปให้กำลังใจนะครับ
ลงมาพูดคุยแล้วก็มีคำถามสื่อบัญชนบอกว่าบิ๊กออสจะลงสมัยอีกไหม
เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกเฉยก็มีคนอยากให้ทำต่อนะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความเป็นกลาง
แต่ยังไม่คิดอะไรเลยและก็ยังไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการเลือกโค้ชนะครับก็อยากจะให้เกียรติมาดามแป้งในการตัดสินใจ
ขณะที่สัญญาของอิชิต้องเซ็นกับสมาคมส่วนระยะเวลานั้น
อยากให้เซ็นถึงแค่ในวาระของชุดปัจจุบันที่จะหมดลง
ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปีหน้าก่อนจะมีการเลือกตั้งใหม่
ซึ่งเขาไม่อยากเซ็นข้ามไปถึงผู้บริหารชุดหน้า
เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาตามมาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่นะครับ
ส่วนที่แน่ได้เห็นครับอิชิเนี่ยคุมทีมชาติไทยนะครับ
อุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นหนึ่งมกราคมในเวลาเที่ยงนะครับ
เข้ารายการ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแน่นอนนะครับ
ส่วนอีกสามเกมในวาระของสมาคมชุดนี้ก็คือ
ศึกเอเชียนคลับรอบสุดท้ายที่กาต้านะครับ